เมื่อรำสิบสองท่าแล้วจึงเป็นลำดับการรำทำบทคือร้องบทแล้วตีท่ารำสื่อความหมายตามบทนั้นส่วนใหญ่จะเป็นบทชมธรรมชาติ
ในสมัยก่อนเมื่อคณะโนราเดินทางไปแสดงณที่ใด
ระหว่างทางจะพบกับธรรมชาติที่สวยงาม
จึงนำมาสาธยายกล่าวชื่นชมเช่นการรำทำบทศรีโต
ชมปากน้ำเมืองตะกั่วป่าดังนี้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน